คุณผู้ชมฮะที่สัญญากันไว้จะให้ดูคลิประทึกอีกคลิปหนึ่งโอ้โหรถกระบะมาแล้วก็เสียหลักครับ
ข้ามเกาะกลางตีลังกาคว้างเลยให้คุณผู้ชมไปดูคลิปกันนะฮะ
นี่แหละคุณผู้ชมฮะคนขับรอดหรือไม่รอด โอ้ดูดิดูดิ
นี่ฮะคุณผู้ชมฮะ เสยเกาะกลางหลังจากนั้นตีลังกาแล้วก็พลิกหงายท้องล้อชี้ฟ้าแบบนี้นะ อ๋อ
หลายตลบเลยอะ เออนะฮะพลิกแล้วพลิกกลับมาอีกทีนะคุณนะ ค่ะ
กล้องวงจรปิดหน้าเต็นท์ขายรถมือสองถนนราชพฤกษาออกตำบลบางพลับอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีบันทึกภาพเอาไว้ได้
คนแถวนั้นแตกตื่นแล้วฮะวิ่งเข้าไปดูเหตุการณ์แล้วก็ต้องไปดูซิว่าคนขับเนี่ยรอดหรือไม่รอด
คุณผู้ชมทายคุณ ปุ้ยคุณ ขวัญนัท ทาย รอดไหมคะโอ้ ดิฉันว่าเจ็บอะ
เจ็บใช่ไหมรอดรอดเจ็บเจ็บสาหัสแต่เจ็บเล็กน้อย
เฮ้ยจริงเหรอ นี่คุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่ทำแผลให้คิ้วแกแตกนะฮะแก้มแกมีแผลนะฮะ
เดี๋ยวคุณบุ๊คยังยืนเล่าอีกเหรอ?
เล่าได้เขายังเล่าเหตุการณ์ระทึกได้นะฮะ
นี่พี่คนนี้นะฮะไม่ใช่พี่กับน้องฮะ
น้องฉัตรินชานรงค์อายุเนี่ยเบนเจอร์เพศพอดี
มีแผลฉีกขาดที่โหนกแก้มแล้วก็เหนือคิ้วซ้าย
น้องเขาเล่าแบบนี้ผมเนี่ยก็
มาดีๆผมก็ยอมรับช่วงนั้นมันก็ทำความเร็วได้แต่ปรากฏว่าเหมือนรถตู้ทึบที่อยู่ข้างหน้าผมอยู่ๆจอดคุณอยู่ๆเหมือนเบรกแล้วก็จอด
ผมเนี่ยฮะหันมองขวาคือมองรถคันอื่น
ผ่านหูช้างของผมกระจกหูช้าง
แล้วผมหันกลับมาปุ๊บอ้าวด้านหน้าเบรกทำไมจอดทำไม

เพราะผมเหยียบเบรกไม่ไหวเอาไม่อยู่ผมเบี่ยงเลยฮะ
เบี่ยงเสร็จมันก็เลยเสยเกาะกลางแล้วมันก็คว้างมาแบบนี้
ผมยังงงอยู่คันข้างหน้าจะชะลอจะเบรกทำไม ค่ะ
นี่เป็นคำให้การของเขาแต่ว่ากล้องวงจรปิดเห็นชัดเจน
แต่ว่าตอนที่เกิดอุบัติเหตุมันไม่เห็นรถตู้ทึบคันหน้าไง

เห็นไหมเหมือนอยู่เขาก็เสียหลักเอง

ก็ยังดีที่ไม่ได้ไปชนใครกลายเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
แต่เจ้าตัวเนี่ยรอดได้นี่ก็ปฏิหารเหมือนกัน